หลังจากมีคลิปหลักฐานชัดเจนเรื่องของเยาวชนหญิงสี่คนที่จังหวัดบึงกาฬได้รุมทำร้ายเยาวชนหญิงอีกหนึ่งคนนะครับ
ทำให้ถูกแจ้งความดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดครอบครัวของเยาวชนหญิงที่ก่อเหตุทั้งสี่คนได้ออกมากล่าวขอโทษสังคมผ่านทางไทยรัฐทีวี
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่คือคลิปเหตุการณ์เด็กสาวคนหนึ่งถูกเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันสี่คนรุมทำร้าย ทั้งจิกหัวตบ เตะซ้ำแล้วถีบจนล้มลงไปกองกับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง กลายเป็นโจทย์สังคม
สำคัญว่าเด็กอายุเพียงแค่นี้ทำไมถึงอารมณ์ร้อนคิดทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้ถึงเพียงนี้สาเหตุเพียงเพราะทะเลาะกันตามประสาเด็ก
ร้อนถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุ
ต้องออกมาขอโทษกับสิ่งที่ลูกหลานของตัวเองทำลงไป
เริ่มที่ยายของน้องเอเยาวชนหนึ่งในสี่คนที่ก่อเหตุ
บอกว่าเธออาศัยอยู่กับยาย

ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าหลานสาวไปก่อเหตุ
ทราบหลังจากออกข่าวในทีวี
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เสียใจที่ไม่สามารถคุมความประพฤติของเด็กได้
อยากขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้ามีโอกาสก็จะไปขอโทษต่อครอบครัวฝ่ายที่ถูกทำร้าย
แม่ก็บ่ฮู้ เสียใจว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แม่ก็เสียใจละ
แค่มันว่าพื้นเห็นแค่มันว่าพื้นเห็น ยายสิเอาค้อนตีจนมัน อันนั้นพูดเลยจักจะหายจะหายจนน้ำตาตกนอนกับว่ารักแม่นั่น

เช่นเดียวกับปู่ของน้องบีเยาวชนที่ก่อเหตุอีกคน
บอกว่าหลังรู้ข่าวก็รู้สึกหดหูใจ
ที่ผ่านมาก็อบรมบ่มนิสัยหลานมาโดยตลอด
และเธอก็เป็นเด็กดีว่างจากการเรียนก็ช่วยเหลือการงาน
ช่วยทำไร่ทำสวนแบ่งเบาภาระไม่ได้เป็นคนเกเร
ทุกวันก็สอนหลานสาวว่าอย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร

และขอโทษเด็กและผู้ปกครองฝ่ายที่บาดเจ็บด้วย

ว่า ก็พ่อกับแม่ก็คือจะซื้อเนาะก็เท่านั้นล่ะ เห็นคลิปเป็นยัง
ผู้เสียหายเพิ่นบ่ บ่ครับผู้เสียหายกับว่ากะหมู่เดียวเขาเนี่ย
มาน้ำกันไปน้ำกัน ครับ เห็นคลิปแล้วเป็นไงครับได้เห็นได้เบิ่งคลิปอยู่บ่ เห็นคลิป เบิ่งอยู่
แล้วรู้สึกจังได โอ้ก็สลดหดหู่ในหัวใจอยู่นั่นแหละครับ ครับ

ส่วนเรื่องคดีพันธ์ตำรวจเอกชายุทธ์ธรรมสุนา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโซ่พิสัยยืนยัน

ตำรวจไม่สามารถลงโทษได้

และคุ้มครองเด็กประจำจังหวัดเป็นผู้พิจารณา
เนื่องจากเด็กอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี
พร้อมเผยว่าขณะนี้ตำรวจกำลังติดตาม
เยาวชนที่อยู่ในคลิปอีก หนึ่งถึงสอง คน

และเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มารับผู้บาดเจ็บ
ไปให้อีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย
คาดว่าจะได้ตัวมาสอบภายในเร็ววันนี้
ส่วนผู้เสียหายร้อยเวรเจ้าของคดีได้ติดต่อ
ผ่านทางโทรศัพท์ให้มาสอบสวนอีกครั้ง
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าจะเดินทางมาให้ปากคำ

การใช้อารมณ์โดยขาดความยั้งคิดของเยาวชน
คนที่เดือดร้อนที่สุดคงหนีไม่พ้นพ่อแม่ผู้ปกครอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน